กันว่าแมวเนี่ยนะโอ้โหมันมีถึงเก้าชีวิต
เฮ้ยแมวมีเก้าชีวิตแต่คุณรู้หรือเปล่าว่าแมวมีกี่หัว

พอแล้วแมวมีหัวเดียวเราเคยเห็น
แต่คุณเคยเห็นแมวหนึ่งตัวมีสองหัวหรือเปล่า

คุณ แล้วยัง แล้วน้องหน้าตาน่าเอ็นดูด้วยอะค่ะ แมวสองหัว แล้วยังมีชีวิต โอ้โห
ดูสิคะคุณดิฉันไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าจะนับเป็นสองหัวยังไงดีนะ
คือน้องเกิดมาเนี่ยมีสองหน้าใช่ไหมเราเห็นใช่ไหม
มีซ้ายกับขวาใช่ไหมคะ แล้วก็มีสี่ตาเนอะ ใช่ค่ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ อะสี่ตาสองปากสองจมูก
แต่อยู่ในตัวตัวเดียวกันนะคะ
บางคนก็ว่าเป็นเสียงเดียวกันบอกว่า
หรือว่าน้องเนี่ยจะมาให้โชคในงวดที่จะถึงนี้
ส่วนใหญ่ก็คิดไปในทิศทางเดียวกันไงคะ
แล้วก็คุณรู้ไหมว่าน้องมีชื่อด้วย
น้องมีชื่อว่าน้องนำโชค

ชื่อบ่งบอกเลยว่าเราคิดถึงแต่เรื่องของโชคนะคะ จริง

เขาก็หลายคนเขาก็จะคิดว่าเออสัตว์แปลกเนี่ยมักจะมานำโชคจะมาให้โชคใช่ไหมคะ
ทางเจ้าของก็คือคุณเจตรินหรือว่าคุณเจ

เขาบอกว่าน้องมีสองชีวิตนะคะในตัวเดียว

ตัวเขาติดกันแต่เขามีสองชีวิต
และน้องยังแข็งแรงอยู่นะคะ
ซึ่งหลายคนสงสัยว่าน้องเกิดมามีลักษณะพิเศษแบบนี้ได้ยังไง
แล้วแบบนี้จะสามารถทำการผ่าตัดหรือรักษาเขาได้ไหม
วันนี้เรามีคำตอบจากสัตวแพทย์เอกชัยอิ่มอร่าม
ให้คำตอบในเรื่องนี้กันด้วยจ้า

น้องแมวที่เกิดมามีลักษณะแบบนี้มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงนะครับ
จริงในสัตว์เองเนี่ยลักษณะที่เกิดขึ้นมามีสองหัวเนี่ยเจอกันได้บ่อยๆนะครับ
ความผิดปกติที่เกิดขึ้นในช่วงการแบ่งตัวที่เป็นลักษณะของตัวอ่อน
แต่งตัวผิดปกติตั้งแต่อยู่ในท้องของแม่นะครับ
เมื่อเกิดขึ้นมาแบบนี้แล้วเนี่ยจะสามารถผ่าตัดแบบได้ไหม
การผ่าตัดในสัตว์ในกรณีนี้เนี่ยเอ่อ
ถ้าพูดถึงความเสี่ยงในขณะผ่าตัดแล้วเนี่ยก็อาจจะไม่มีความจำเป็น
ด้วยวิทยาการทางการแพทย์ปัจจุบันก็สามารถทำได้นะครับแล้วเมื่อเกิด
แต่ในแมวเองที่อยู่นานๆเนี่ยอยู่มาได้ถึงสิบห้าปีก็มีนะครับ
นี่ไง ผม ถึงบอกว่าแมวนะมีเก้าชีวิต เฮ้ ย
แล้วตัวนี้นะมีคือบางตัวที่มีความผิดปกติแบบนี้
อยู่ได้นานตั้งสิบห้าปีก็มีคุณหมอ
เหมือนกันใช่แต่จริงแล้วปกติแล้ว
ถ้าสัตว์ที่มีความผิดปกติที่เกิดขึ้นมาในลักษณะแบบนี้ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะมีอายุไม่ได้ยืนมากนักนะคะ
ก็ขอบคุณข้อมูลความรู้ดีนะคะ
จากสัตวแพทย์เอกชัยอิ่มอร่ามนะคะ
หรือถ้าเกิดน้องหมาน้องแมวของคุณผู้ชมมีปัญหา

คุณหมออยู่ที่โรงพยาบาลสัตว์สัตวแพทย์สี่นะคะ
ส่วนน้องนำโชคเนาะยังไงก็ขอให้น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วกันนะจ๊ะ
แล้วก็อยู่สร้างความน่ารักให้กับชาวโซเชียลแบบนี้นะคะ
แล้วก็สร้างโชคสร้างลาบให้กับเจ้าของเขาด้วย